รู้ก่อนร้อนหนาว สนับสนุนโดยทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
เรามีความห่วงใยไปถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ในช่วงนี้ต้องปรับตัวจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว
ซึ่งเป็นช่วงที่พืชผลและสัตว์เลี้ยงนะคะมีความอ่อนแอมากที่สุดค่ะ
ภาคเหนือในระยะนี้นะคะอุณหภูมิลดลงอากาศค่อนข้างเย็น
เกษตรกรต้องดูแลรักษาสุขภาพและระวังโรคใบจุดในใบดอกเบญจมาศค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานค่ะมีอากาศหนาวเย็นไม่แพ้กัน
เกษตรกรต้องดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะเร่งฟื้นฟูสภาพสวนจากน้ำท่วมค่ะ
ส่วนภาคกลางนะคะในระยะนี้เกษตรกรระวังแมลงวันผลไม้ในฝรั่งค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกก่อนหน้านี้นะคะเป็นด้านรับลมใช่ไหมคะ
อุณหภูมิลดลงเช่นเดียวกันค่ะมีฝนเล็กน้อยระวังโรคราสีชมพูในลองกองนะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งในระยะนี้ยังคงมีฝนตกหนักนะคะ
ระวังน้ำท่วมขังในแปลงการเกษตรและหนอนหน้าแมวในปั๊มน้ำมันด้วยค่ะ
พี่น้องภาคใต้ในระยะนี้นะคะต้องระวังฝนตกหนักกันไว้ด้วยค่ะ
เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอิตาลีค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยหลายคน
เบื่อใช่ไหมคะที่จะต้องเรียนอยู่ในห้องเรียนที่อิตาลีค่ะ
มีไอเดียเจ๋งไปตั้งห้องเรียนริมทะเลแบบนี้ค่ะ
จากอากาศถ่ายเทแล้วเนี่ยยังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ